คุณผู้ชมคะหลังจากที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกประกาศฉบับล่าสุดนะคะ
ว่าจะต้องตัดขาซ้ายบริเวณเหนือข้อเท้าของคุณปอทฤษฎี
เพื่อป้องกันการติดเชื้อรุนแรง
วันนี้นะคะมีกำลังใจจำนวนมากค่ะ
จากแฟนคลับรวมไปถึงคนในวงการบันเทิง
เดินทางไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ส่วนสื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักทำข่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยหลังจากคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี

เมื่อค่ำวานนี้ระบุว่ามีการตัดขาซ้ายระดับเหนือข้อเท้า

ผ่าตัดหยุดเลือดในช่องปอดซ้าย
และขณะนี้ตรวจไม่พบเชื้อไข้เลือดออกในตัวผู้ป่วย
แต่ยังต้องรักษาภาวะแทรกซ้อนที่วิกฤต

ตลอดทั้งวันยังไม่มีประกาศความคืบหน้าอาการอย่างเป็นทางการ
จากคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ขณะที่ครอบครัวสหวงก็ไม่ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดใดกับผู้สื่อข่าวนะคะ
มีเพียงสลับกันออกมาต้อนรับแขกที่เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วย
ของคุณปอทฤษฎีอยู่เป็นระยะเท่านั้น
ส่วนคนบันเทิงยังคงส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังปออย่างไม่ขาดสาย
มีทั้งนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ
อย่างเช่นคุณสุชาวพงวิไลนาตาชาคอฟแมน
คุณวิวัฒน์ผสมทรัพย์คุณทีนสารวุฒิ
ก๊อฟเบนจพลน็อตวรริศแมทพิรณีและมิ้นท์ชาลิดา
ที่ได้เผยความรู้สึกหลังจากพูดคุยกับครอบครัวสหวงว่า
อาการโดยรวมของนักแสดงรุ่นพี่ดีขึ้นถือเป็นข่าวที่น่ายินดี
และเชื่อว่าครอบครัวมีกำลังใจที่ดีเพราะว่าได้แรงใจที่ส่งมาจากทั่วประเทศค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
คุณพ่อสงวนสหวงได้ออกมาทักทายกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าเรียบเฉย
และบอกเพียงสั้นๆว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก่อนที่จะแจ้งให้สื่อมวลชนเดินทางกลับ
หลังจากนั้นน้องชายคนเล็กปินชวนันก็ออกมาส่งกองทัพสื่อมวลชน
พร้อมทั้งขอบคุณที่ติดตามข่าวสารและอัปเดตให้ฟังอาการโดยรวมของพี่ชายว่าดีขึ้น
การผ่าตัดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นแม้จะสงสารแต่ก็เพื่อรักษาชีวิตก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีประกาศจากคณะแพทย์อย่างเป็นทางการ
เกี่ยวกับความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ยังคงยืนยันว่าให้ประชาชนนั้นติดตามข่าวสาร
จากประกาศของทางโรงพยาบาลต่อไปค่ะ